สุดสัปดาห์นี้ปรากฏว่ามีเรื่องเศร้าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
เกิดขึ้นเป็นรถทัวร์จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็เสียหลักไปชนต่อหม้อตรงบริเวณสะพานต่างระดับกลางถนนมิตรภาพที่สระบุรี
และเหตุการณ์นี้คือผู้เสียชีวิตตอนแรกมีห้าคนแล้วก็คือเสียชีวิตเพิ่มเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสเยอะ
ตอนนี้เสียชีวิตทั้งหมดแปดศพแล้วแล้วก็ล่าสุดก็มีคลิปเหตุการณ์ตอนชนมาด้วยค่ะ
โอ้โหดูสิ คะมาแรง มาอ่ ย่างแรงจริงๆอะ โอ้ย ใช
ตอนแรกดูเหมือนไม่มีอะไรนะพี่ปอ ไม่รู้ยังไงอีท่า ไหนถึง ค่ะเนี่ยอื ม
คือเห็นเขาเริ่มเอียง มาแล้วอะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย คน จนสนั่น หวั่นไหว ใช่ ค่ะ
กระแทกเข้าไปเลยนะคะ จังๆเลยค่ะ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใต้สะพานต่างระดับมาถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ด ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองสระบุรี
เมื่อวานนี้เองนะคะตำรวจสภเมืองสระบุรีพร้อมชุดกู้ชีพและกู้ภัยเนี่ย
โอ้โหระดมกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันที
ในที่เกิดเหตุค่ะเป็นรถทัวร์ปหนึ่งสายกรุงเทพสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะคะ
สภาพคือพังยับเยินเนี่ยค่ะดูดิ
พังยับจริงแล้วผู้โดยสารกระเด็นออกมาจากตัวรถด้วย
ข้าวของก็กระจัดกระจายกันเกลื่อนถนนนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยคือห้าศพ

และเสียชีวิตระหว่างปฐมพยาบาลอีกสามศพนะคะรวมเป็นแปดศพ
คนอื่นที่บาดเจ็บก็พากันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
กู้ภัยสว่างรัตนาไตรสระบุรีรีบลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสระบุรี
แล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียงด่วนเลยนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็มีเรื่องของรถทัวร์คันนี้
ที่มุ่งหน้าจากต้นทางที่ร้อยเอ็ดไปที่กรุงเทพ
แล้วคนขับก็คือนายนารินนะคะใช่ค่ะ
นายนารินหงษาอายุสามสิบเอ็ดปีคุณผู้ชมคนขับอะ
ก็คือเขาก็บอกว่าโอ้โหผู้โดยสารเนี่ยรวมตัวเขาเนี่ยสามสิบสี่คนเลยนะ
ขับมาถึงบริเวณเนี้ยตอนแรกเนี่ยคือ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนขับอาจจะหลับใน
มันเลยทำให้รถเสียหลักเลยไปชนเนี่ยตรงแบรีเออร์กลางถนนอย่างนี้นะคะ
และหลังจากนั้นก็คือเขาก็ไปพุ่งชนต่อหม้อสะพานต่างระดับ
อย่างคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่ คุณผู้ชมมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นรถทัวร์สองชั้นพี่ปอ ค่ะ
ทีนี้ความยากลำบากในการที่จะไปช่วยเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะต้องปีนขึ้นไปตรงนั้นด้วยนะ
ผู้โดยสารเขาจะมีติดคาอยู่ภายในรถด้วย
นี่อันนี้คือลำเลียงลงมานะคะจากชั้นบน
ชั้นล่างก็มีถูกอัดติดอยู่ด้วยนะคะนี่ค่ะ

ทีนี้วันนี้นักข่าวก็เลยไปลงพื้นที่ตรวจสอบดูค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ามีผู้บาดเจ็บถึงโอ้โหสาหัสเนี่ย
เยอะเลยนะคะที่รักษาตัวในโรงพยาบาลสิบสี่คน

ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นลักษณะบาดเจ็บประมาณปานกลางอะค่ะ

ทางพันธุ์ตำรวจเอกเชษชัยเชษสิริ
ผู้กำกับการสภ.เมืองสระบุรีตอนนี้สั่งชุดสืบสวนแล้วนะคะ
ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดปัจจัยใดในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เลยค่ะ
และยังไม่ได้แจ้งข้อหากับผู้ขับขี่ด้วย
เพราะว่าตัวผู้ขับขี่เองก็บาดเจ็บอยู่
ต้องรอสอบปากคำอีกครั้งนะคะฟังทางคดีหน่อยนะคะ ก็ก็เป็นไปได้หมดเลยครับทั้งทั้งอาจจะเป็นหลับใน
ก็ได้ หรืออาจจะสภาพของรถไม่มั่นคงแข็งแรงสภาพยางนะครับ ตอนเนี้ยเราเราก็
นักงานสอบสวนกันว่าได้ได้ไปพูดพูดคุยเบื้องต้นอะไรยังไงบ้างนะฮะ ครับผมคนคนขับ

เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำ เดี๋ยววันนี้รวบรวมหลักฐานสอบปากคำครับก็เดี๋ยวแจ้งมาแจ้งแจ้งวันนี้ครับภายในวันนี้

ก็เคลื่อนย้ายไปรวมกันไว้ที่โรงพยาบาลสระบุรี
ประสานให้ญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทางกู้ภัยสว่างรัตนาไตรจังหวัดสระบุรี
ก็จะส่งศพผู้เสียชีวิตกับภูมิลำเนาให้ฟรีด้วย

นายสมคิตวันโสภาอายุสามสิบสองปี
เป็นพี่ชายของนายธวัชชัยวันโสภาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดคนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คือวันนี้เดินทางไปรับศพน้องที่โรงพยาบาลสระบุรี
นำกลับบ้านเกิดที่อำเภอพยักษภูมิพิสัย

แล้วก็มีการมานิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
เชิญวิญญาณน้องให้กลับบ้านด้วยค่ะ
นายสมคิตบอกว่าน้องมีอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่กรุงเทพ
อายุเบนเจอร์เพศพอดี ยี่สิบห้า ปี
ที่ผ่านมาเคยเตือนแล้วว่าจะมีเคราะห์
แล้วมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ

ทำอะไรไม่ถูกครับผม